สวัสดีครับช่วงนี้อาจจะต้องทนร้อนหน่อยนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือนอกจากวันนี้เนี่ยนะครับ
จะเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นเข้ามาตั้งฉากแล้ว
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่กลางวันนั้นค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าเราก็จะใกล้เข้าสู่วันที่มีชื่อว่าวันคริสมายันนะครับ

ก็จะเป็นช่วงที่ซีกโลกเหนือนั้นจะมีช่วงกลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี
ซึ่งแน่นอนครับกลางวันยาวนานแบบนี้
ดวงอาทิตย์นั้นมาตั้งฉากในแถวพื้นที่ภาคเหนือ
อีสานตอนบนแบบนี้ก็ทำให้อากาศนั้นค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับสิ่งที่น่าจับตาก็คือกลุ่มฝนครับ
ถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมจะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนเป็นแนวร่องฝนเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งแนวร่องฝนนี้เองเนี่ยนะครับมีลักษณะการเคลื่อนตัวตามการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นะครับ
ประมาณหนึ่งเดือนหลังจากที่ดวงอาทิตย์เข้ามาตั้งฉากแนวกลุ่มฝนที่เป็นฝนตกหนักตกนาน
จะค่อยเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ดังกล่าว
หลังจากนี้เนี่ยนะครับนั่นก็หมายความว่าในพื้นที่ประเทศไทยของเราครับ
ถ้าหากจำกันได้ช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนที่แล้ว
ดวงอาทิตย์เข้ามาตั้งฉากในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงตอนกลางหลายพื้นที่นะครับ
รวมกับลักษณะของกระแสลมที่จะมีแนวโน้มที่จะแรงขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์
มีแนวโน้มที่จะทำให้ฝนนั้นกลับเข้ามาตกชุกเพิ่มนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
ในขณะที่อากาศเย็นนะครับก็ค่อยจะเริ่มหมดบาดลงนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฤดูร้อนมีการแผลลงมาเป็นระยะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงประมาณตุลาพฤศจิกานะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับการคาดการณ์ฝนเนี่ยนะครับก็จะพบว่าในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศ
เหนืออีสานจะเริ่มเข้ามามีลักษณะของฝนเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะช่วงต้นสัปดาห์ครับ
ส่วนในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ภาคใต้ครับเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์คลื่น
เพราะว่าคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ

ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตทำกิจกรรมต่างกลางทะเลโดยเฉพาะเรือเล็ก
ต้องเพิ่มความระมัดระวังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ส่วนอุณหภูมินะครับในช่วง เช้า อากาศนั้นยังคงดีอยู่นะครับ

ส่วนช่วงเย็นครับจะเป็นช่วงที่กระแสลมนั้นพัด
เอาความชื้นเข้ามาปกคลุมเมืองไทย

อากาศจะเริ่มร้อนอบอ้าวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ก่อนที่จะมีฝนเข้ามาตกในพื้นที่รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับ
อากาศนั้นจะเริ่มมีฝนเข้ามา
มีบทบาทในช่วงต้นสัปดาห์ค่อนข้างหนักละทีเดียว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ